เกิดมาจากไหน เกิดมา
ไหนก็แพ้หัวใจอย่างเธอ
เมื่อไรที่เพ้อยังนึกว่าเธออยู่ตรงฝัน
ยังมีอีกหรือ รักแท้ที่เคยส่งมา